คนนี้ก็ฮอตไม่แพ้กันนะคะสำหรับหนุ่มกวินดูวานโอ้ยชีวิตรักก็แฮปปี้
เรื่องของผลงานก็แฮปปี้ไม่รู้จะพูดยังไงดีนะ
เพราะว่านี่คุณเห็นไหมแต่งงานไปหมาดนี่เองกับภรรยาสาวสวยคุณปุ้มปุ้ยนะคะ
ล่าสุดก็มาทำวอคเนาะถ่ายแบบว่าลงในยูทงยูทูปเป็นของตัวเอง
ภรรยาคนสวยนี่แหละแต่ก็โดนวิพากษ์วิจารณ์นิดหน่อยว่าแบบ
เป็นคนพูดแรงเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้งานนี้สามีจะว่ายังไง
ที่ภรรยาถูกกล่าวหาบอกว่าพูดแรงเกินไปเป็นคนแรง
รวมไปถึงแพลนปั๊มเบบีของคู่นี้หลังจากแต่งงานมาแล้วไปฟังกันจ้า
ดีใจที่คนสนับสนุนเยอะขนาดนี้ครับ
การที่การที่ได้ดูวีล็อกของปุ้ยนะ
แผนมีทายาทล่ะคะหรือว่าทำงานก่อน
ก็ยังไม่ปั๊มลูกนะฮะก็อีกน่าจะอีกปั๊มหนึ่งประมาณสักสองปีใช่
สเต็ปต่อไปที่ผมต้องทำก็คือนอกจากแบบจัดงานแต่งไปแล้วก็คือซื้อบ้านแล้ว
ตอนนี้แพลนต่อไปในชีวิตก็คือเดี๋ยวจะซื้อบ้าน
ก็ติดตามผลงานกวินเขามีแบบว่าในยูทูปกับปุ้มปุ้ยแหละ

ผลงานเพลงก็มีประปรายด้วยนะคะ